กรณีที่ชายพิการชื่อว่าลุงเพียงอายุหกสิบสี่ปี
แกเข้าไปในป่าที่อำเภอปากชมจังหวัดเลย

แต่ลุงเพียงเนี่ยห้าวันผ่านไปแล้วไม่ออกมาจากป่านะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปกับเจ้าหน้าที่สักประมาณเกือบสองร้อยชีวิตนะคะ
ไปหาลุงเพียงเพราะก่อนหน้านี้ภรรยาของลุงเพียงบอกว่าฝันฝันร้าย
ว่ามีการจัดงานศพไปงานศพเหมือนเป็นลางบอกเหตุร้ายค่ะ
สุดท้ายเมื่อวานฝันก็เป็นจริงนะคะ
เพราะเจ้าหน้าที่ไปเจอลุงเพียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่เจอเป็นศพนะคะเจอเป็นศพค่ะ
ใช้เวลาในการค้นหาเกือบทั้งวันนะคะ
เจอลุงเพียงเนี่ยบริเวณลำห้วยขุนห้วยนาอยู่ลึกเข้าไปอีก
ในป่าตอนแรกที่บอกว่าห่างจากบ้านไปสักประมาณ ห้าถึงแปด กิโลเมตร
ลึกเข้าไปอีกค่ะจุดที่พบเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่า
พอเดินไปที่ลำห้วยก็พบจริงนะคะ
อยู่ที่ริมผาตรงร่องน้ำนี่คือศพลุงเพียงนะคะ
นี่คือศพลุงเพียงค่ะส่วนลูกสาวของลุงเพียงเราไปพูดคุยด้วย
ชื่อว่าคุณบุญศาลบอกว่าคือตอนแรกที่พ่อหลงไปในป่าเนี่ย
ก็คิดนะว่าพ่อน่าจะยังคงมีชีวิตอยู่
แต่พอเวลาผ่านไปหลายวันเข้าเริ่มจะไม่แน่ใจแล้ว
เพราะแม้ว่าถึงพ่อเนี่ยเคยเป็นอดีตพรานป่ามาก่อน
ห่างหายจากการเข้าป่าไปสักประมาณสิบปีแล้ว
เข้าไปอีกครั้งคือสิบหกพฤษภาแล้วก็ไม่ได้ออกมาเลย
ถึงแม้กระนั้นก็ตามเคยเป็นพรานป่าแต่พ่อเนี่ยร่างกายไม่แข็งแรง
เพราะลุงเพียงเนี่ยแกเป็นผู้ป่วยพิการแล้วก็ป่วยทางประสาท
หนวกพูดไม่ชัดด้วย ต้องทานยาเป็นประจำ
เอาล่ะก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วว่าคุณพ่อน่าจะไม่รอดนะคะ
แล้วก่อนที่จะเข้าป่าไปรอบนี้พ่อก็เคยรับปากกับตัวเองแล้วนะคะว่าจะไม่เข้าไปอีก
แต่อยู่ดีคุณพ่อก็เข้าไปแล้วเป็นการเข้าป่าครั้งสุดท้ายของคุณพ่อด้วย
สำหรับศพของลุงเพียงนะคะที่โรงพยาบาลปากชมระบุว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า วัน
คาดว่าจะเสียชีวิตคือตั้งแต่วันสองวันแรกที่พลัดหลงเข้าไปในป่าค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่เป็นความคืบหน้านะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวลุงเพียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ